ถ้ารถโดนชนแล้วไปแจ้งความ
ตำรวจบอกว่าไปหาคู่กรณีมา

คนนี้เขาก็เขาตั้งคำถามเหมือนพูดเหมือนกันว่า

ผมโดนชนผมไปแจ้งความทำไมคุณตำรวจไม่ช่วยผม
หอบหลักฐานมาหาไทยรัฐทีวีบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
โดนชนแล้วหนีรถก็พังพอไปแจ้งความ
ตำรวจบอกว่าไปหาหลักฐานมาไปหาคู่กรณีมา

แล้วนี่เป็นภาพที่เขาไปหามาได้ครับ

นี่ครับนี่ครับทะเบียนนะครับ

แล้วก็เดินหน้าออกมาเลย

ไปเลยครับไปหน้าห้อยไปเลยครับ

ที่รถที่เป็นคู่กรณี
คือเขาเหมือนจะไปกลับรถตรงนั้น

แล้วก็หนีไปเลยนะครับ

ชื่อว่าคุณมนตรีทองวณิชอายุสี่สิบปีเนี่ย

เขากำลังขับรถจะกลับบ้านนะฮะ

มีรถเก่งคันนี้ในภาพอาจจะมองไม่เห็นสีแต่มันคือรถเก๋งสีแดงคันที่เห็นในภาพเนี่ยนะฮะ
กับรถที่บริเวณหน้าร้านอาหารตรงนี้ ในขณะที่รถเก๋งสีแดงกำลังจะพุ่งออกมาจากซอย
เขาก็ขับมาทางตรงก็เลยเฉียวชนกันขึ้น
แต่แทนที่คู่กรณีจะลงไปเจรจาตกลงค่าเสียหายกัน
จะใครผิดใครถูกหรือว่าประมาทร่วมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ว่ากลับขับรถหลบหนีไปเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนถนนเรียบครอง
ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เขาก็เลยเอาหลักฐานแล้วก็ไปแจ้งความที่สพบางบัวทอง
ตำรวจบอกว่าไปหาคู่กรณีมานะแล้วก็หาหลักฐานมาด้วย
เดี๋ยวจะติดตามคู่กรณีมาดำเนินคดีให้แล้วกัน
อ้าวเขาก็บอกว่าเอาพอตำรวจตอบมางงสิ
เป็นหน้าที่เราใช่ไหมต้องหารักฐานเองเหรอ
หน้าที่ของตำรวจคือบังคับใช้กฎหมาย
แล้วหนึ่งในกระบวนการบังคับใช้กฎหมายคือแนวทางสืบสวนและสอบสวน
นั่นคือการรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ
พอตำรวจตอบมางงนะฮะคุณมนตรีงงเลยครับ
จะตั้งต้นยังไงดีอ้าวก็เราโดนชน
ถ้าตามคู่กรณีไม่ได้บริษัทประกันก็จะไม่รับผิดชอบเรื่องของค่าซ่อม
ซึ่งค่าซ่อมในครั้งนี้เขาบอกว่ามันก็เยอะนะดูสภาพรถสิ
เขาบอกว่าอยากขอวิงวอนผ่านมาทางไทยรัฐทีวีว่าพลเมืองดี
ถ้าคุณเห็นเหตุการณ์ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อย
กับรถคู่กรณีเป็นรถเก๋งสีแดงคันนั้นนะฮะหรือหากเห็นรถคันนั้นมีหลักฐานเป็นภาพอะไรต่าง
ไปแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่โรงพักบางบัวทอง
เพราะตอนนี้เจ้าของรถเครียดมากเพราะต้องหาหลักฐานเองครับ
ดิฉันมีประสบการณ์ตรงนะ เหตุการณ์ชนแล้วหนีเนี่ยเนี่ยบนด่วนทางไปดอนเมืองเนี่ยนะคะ อืมอ่า อ่า
ปรากฏว่าไปแจ้งตำรวจสนวิภาวดีเขาก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดสุดท้ายจับมาได้

ปุ้ยเจอตำรวจดีอันนี้เล่าจริงเล่าจริงนะพี่ตำรวจอย่าโกรธผมนะ
เพราะมีบางคนเขาให้เหตุผลว่าโอ้โหน้องเอ้ยท้องที่นี้คดีมันเยอะเหลือเกิน
ขโมยขึ้นบ้านเหรอมีวงจรปิดไหมมีวงจรปิดไหมช่วยหามาหน่อย
เอาจริงเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมันเคยมีคนมาร้องทุกข์กับผมเหมือนกัน
ฉะนั้นวงจรปิดถ้าติดได้ก็ติดสักตัวหนึ่งเอาไว้หน้าบ้าน